ว่าด้วยเรื่องเอ๋ปารีนาไกลคุก

คุณผู้ชมค่ะดูหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้นะคะ
คือก่อนหน้านี้โดนเรื่องของการบุกรุกพื้นที่ป่าใช่ไหมเขาสน
สวนฟาร์มที่จังหวัดราชบุรี
แห่อุ้มปรินาคดีลุกป่าเหลือความผิดจิ๊บจ้อย

นี่ไงดึงเกมด้วยการรังวัดใหม่
พลิกป่าสงวนเป็นที่สปกรไร้โทษอาญาแค่ฟ้องแพ่ง
ไร้โทษอาญาก็แปลว่าไกลคุกถูกไหม

แต่เอาไว้ก่อนเมื่อวานหลายคนตามหาเอไปไหน

ปรากฏว่าวันนี้มาแล้วค่ะมาปรากฏตัวที่นี่ค่ะ
ที่ประชุมกันมาธิการปปชของสภาพผู้แทนราษฎรที่มี
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเป็นประธาน
วันนี้ใช้คำว่าอลละหมานวุ่นวาย
เพราะว่าช่วงหนึ่งเนี่ยคุณเอ๋นะคัดค้านเลยบอกว่า ค่ะ
ท่านประธาน ท่านจะให้คนที่มีคดีติดตัวอยู่มาเป็นที่ปรึกษาท่านไม่ได้
กำลังหมายถึงคุณไก่วัฒนาเมืองสุขถูกไหม
นั่งติดอยู่เลยนี่แหละ
แล้วท่านประธานเสรีพิสุทธิ์บอกว่าใครจะนั่งตรงไหนก็ได้
คุณเอ๋บอกว่าจะนั่งตรงไหนก็ได้ใช่ไหมงั้นฉันไปนั่งข้างท่าน

เอาสสสอบตกไปนั่งข้างหน้านะคะ แล้วก็จะนั่งกันตรงไหนก็ได้ดิฉันก็จะขออนุญาตบ้างนะคะ ไม่ถูก แล้วคุณจะนั่งไหนอะมันนั่งใกล้ๆผมมาเลยมา มานั่งใกล้ผมเลย ท่านประธานครับผมถามความเหมาะสมนะครับเราเป็นผู้แทนราษฎร นะครับศักดิ์ศรีเนี่ย นะครับเราเป็นกรรมิการ ถ้ายอม นะ มานั่งใกล้ผมตรงนี้

ที่มีคดี อยู่ชั้นศาลคดีทุจริต อย่าเข้าไป
เดี๋ยวมีเรื่องนะมันไม่มีปัญหาเชิญครับไอ้นี่ของคุณคุณ
ผมไม่ว่าอยากนั่งก็นั่งแล้วก็นั่งจริงนะ

เก้าอี้มาเองด้วยนั่งจริงด้วย

จนเขาประชุมกันถามว่าความวุ่นวายจบหรือยัง

คือวันนี้ที่ประชุมกรรมาธิการปปชของสภาพผู้แทนราษฎรเนี่ย

ในที่ประชุมจะเสนอการปลดพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
ออกจากประธานกรรมาธิการ
คุณเสรีบอกว่าไม่ต้องเดี๋ยวผมเสนอเอง

ขอปลดตัวเองออกจากการเป็นประธาน
จังหวะนี้แหละค่ะคุณผู้ชมเกิดความวุ่นวายต่อ

เพราะตอนที่เขาประชุมกันคุณปารีนาไกลคุบ

ถูกแล้วถูกแล้วทีนี้ นั่งเล่นมือถือตลอดเลย
สิ่งที่ประธานเสรีพิสุทธิ์ทำยังไง

นะแล้วคุณก็กดเดี๋ยวที่คุณคุณกดอย่างอื่นนะหรือไม่ผมก็ไม่รู้
เดี๋ยวนี้ผมจะมีเวลาผมควบคุมการประชุม ผมไม่มีเวลามาสนใจคุณหรอก ไม่ได้สนใจมันแค่นี้เองแต่ ฉันเห็นท่านสนใจค่ะ
ผมไม่ได้สนใจถึงขนาดตัวหนังสือคุณอะไรหรอก ท่านประธานก้มลงไปมองเมื่อกี้แล้วก็ตอนที่ดิฉันพิมพ์ท่านก็ก้มลงไปมอง สรุปผมไม่ให้คุณใช้ถ้าคุณใช้เดี๋ยว

ก็ท่านบอกว่าไม่เห็นมีอะไรน่ามองคุณเสรีพิสุทธิ์บอกอย่างนี้
ไม่รู้สิดิฉันก็สังเกตไม่ทันนะว่าคุณเสรีพิสุทธิ์เนี่ยท่านมองอะไรนะฮะ
แต่ว่าที่สุดแล้วแต่ดูเสียไก่วัฒนานะ
ไม่พูดไม่จาไม่แน่ใจว่าเขินคุณเอหรือเปล่า
แต่เอาล่ะคุณเอ๋ปารินานั่งตรงนั้นจนจบการประชุม

ส่วนวาระการประชุมที่น่าจะเป็นวาระเดียวที่ได้ทำงานเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ของการประชุมของคณะกรรมธิการวันนี้นะคะ
ก็คือวาระปลดพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทออกจากตำแหน่งประธานคณะกรรมาธิการ
สรุปแล้วนะคะผลโหวตออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ
คุณว่าใครเป็นเสียงส่วนน้อยสองเสียงที่บอกให้เอาออก
แน่นอนก็นี่แหละคุณเอ๋กับคุณศิรานี่แหละใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้องนะคะ ถูกไหม
ส่วนหลังจากที่ความวุ่นวายเนี่ยเกิดขึ้นนะคะ
คุณวีระสมความคิดค่ะเลขา
ที่การเครือข่ายประชาชนต่อต้านคอรับชันค่ะ
เดินทางมาด้วยแล้วเอาเอกสารเข้ายื่นคำร้องต่อ
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทประธานคณะกรรมาธิการค่ะ
ในหนังสือเป็นการขอให้ตรวจสอบ
และติดตามการดำเนินการบุกรุกป่าสงวนกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่
ของนางสาวปรินาไกรคุบนี่แหละ
ว่าคุณเอ๋เป็นสอสอพักแกนนำรัฐบาล
ก็คือพรรคพลังประชารัฐใช่ไหม

อาจจะทำให้พนักงานสอบสวน
และเจ้าหน้าที่รัฐไม่กล้าดำเนินคดีตามกฎหมาย
แบบตรงไปตรงมา
ประกอบกับตรงกับหน้าหนึ่งเลยนะ

ไม่ใช่คุณอุ้มนะหมายถึงว่าการช่วยเหลือ

ประกอบกับมีคนที่มีพฤติกรรมให้ความช่วยเหลือ

ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
บอกว่าส่อเขาว่าอาจจะมีความช่วยเหลือ
พยายามให้ผู้กระทำความผิดไม่ได้รับโทษ
ก็คือการทำให้พื้นที่ป่าสงวนที่มีการบุกรุก
กลายเป็นพื้นที่สอปกรไป
ถ้าเป็นแบบนี้คุณปรินาจะไม่ได้รับโทษทางอาญา

และถ้าผลมันออกมาเป็นแบบนั้นจริง
คุณวีระบอกหากใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบ
เตรียมรับผลการกระทำได้เลย
อย่าคิดว่ารัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีแล้ว
รัฐมนตรีติดคุกไปนะครับ

เราตามกันต่อนะกรณีคุณเอ๋เนี่ยลุกมายังไงจริงเท็จแค่ไหนนะ